อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เห็นบ่อยๆในช่วงที่ฝนตกเยอะๆแบบนี้คือ
การขับขี่ฝ่าฝ่ายน้ำล้นไป แล้วหวังว่ามันจะผ่านไป อา
โอ้โฮ เคสนี้เหตุการณ์นี้ไม่ผ่านครับ
เป็นคุณตาคุณยายโดนกระแสน้ำพัดไปเลยฮะ
โอ้โหแล้วอายุมากด้วยท่านอายุเจ็ดสิบกันแล้วนะฮะ

ฝ่ายน้ำล้นตรง นี้ที่เป็นเหตุให้คุณตาคุณ ยายสอง สามีภรรยา ตรงเนี้ย จะ ได้สโล
โดนน้ำพัดจมหายไปเป็นฝ่ายน้ำล้นห้วยผับ
บ้านหนองแวงหมู่สิบอำเภอโนนคูนที่ศรีสะเกษ

นักประดาน้ำครับช่วยกันลงค้นหางมงมงมดู
คนที่ศูนย์หายคือคุณสุวรรณอายุเจ็ดสิบแปดปีและนางคองอายุหกสิบเจ็ดปีครับ
ไปถามลูกสาวของผู้สูญหายชื่อนางบุญล้อม
คุณบุญล้อมเนี่ยเล่าให้ฟังว่าทุกวันตอนเช้าเนี่ยนะ
พ่อกับแม่ก็คือ ตา สุวรรณกับยายคองเนี่ยมารู้ อีกทีก็
จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลี้ยงหลานที่บ้านของลูกชายอีกคนนึง

กระทั่งตอนบ่ายสี่โมงเย็น
มีเด็กในหมู่บ้านเนี่ยมาบอกคุณบุญล้อม
บอกว่าพ่อกับแม่คุณบุญล้อมมาโดนกระแสน้ำพัดจมหายไป

ให้ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งมาช่วยเหลือ
แล้วคุณบุญล้อมนะคุณผู้ชมต้องวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย

ขอให้พ่อแม่แคล้วคลาดปลอดภัย

ค่ะเด็กที่มาเล่นน้ำตรงบริเวณนี้เห็นค่ะ

ขอบคุณค่ะเจ้าหน้าที่ทุกทุกหน่วยงานเลยค่ะ
อาจจะพูดถึงไม่ไม่หมดนะคะ
แต่ก็เขาก็เต็มที่อยู่ค่ะ
น้ำมันก็แรงอะไม่รู้ไม่รู้จะช่วยยังไงอะ
การค้นหาเนี่ยคุณผู้ ชมตั้งแต่ สี่โมงจนยันสี่ ทุ่มเลยนะ มารู้อีกทีก็ สามีเด็

แต่สิ่งที่เจอคือเจอแค่มอเตอร์ไซค์ของคุณตาสุวรรณครับ
เนื่องจากว่าน้ำไหลแรงแล้วก็ลึกด้วยอากาศก็เย็น
นักประดาน้ำเลยต้องยุติการค้นหาไว้ก่อน
เดี๋ยววันนี้ครับจะค้นหากันต่อ
เอาใจช่วยทั้งคุณตาสุวรรณและคุณยายคองเลยนะครับ
หวังว่าอาจจะขึ้นบกไปแล้วก็ได้

แต่ยัง ปลอดภัยหวังอย่างนั้น จริงๆนะฮะนะครับมัน พัดเชี่ยวกรากนะครับ แล้ว ก็ทำให้ ค่ะ